มีความคาดหวังกับการทำงานของกรกตเป็นอย่างมาก
อยากจะทราบผลการเลือกตั้งโดยเร็ว
ซึ่งก็อาจจะไม่รวดเร็วทันใจตามความคาดหวังของบางท่านหรือบางภาคส่วน
การทำงานต้องมีคุณภาพ

ในมาตรฐานในเนื้อหา
สาระของงานที่ทำ

ก็คือมีความเป็นกลาง

ตามตัวบทและของกฎหมาย
บนพื้นฐานของหลักนิติธรรม

แรงเสียดทานอำนาจอิทธิพลใด

ตั้งธงว่าเป็นใบแดง

เพราะอยู่ที่เนื้อหาอยู่ที่พยานหลักฐาน

เรื่องสูตรการคำนวณนะครับ

ปัจจุบันนี้กรกตยังไม่ได้คำนวณออกมา

มีคนที่อยู่ในข่าวมานั่งอยู่ในรายการด้วยนะคะ

ที่บอกเมื่อวานนี้นะคะว่าณตอนนี้ประเด็นมันไปไกล
ว่าตกลงการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
แต่ละพักจะได้มาเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าจากตอนแรกตอนที่ยังไม่ประกาศคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์

ทีนี้พอประกาศร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งคำนวณใหญ่เลย
แต่ไม่ได้ออกมาเท่ากันค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์สติธรธนานิธิโชธมาคุยกับเราเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว

คือการ การอ่านรายลักษณอักษรแล้วเอามาใช้ไม่เหมือนกัน
มันแยกออกเป็นสองทางหลักนะคะสองทางหลัก
คือถ้าใช้แบบหนึ่งจะไม่มีพักเล็กเข้ามา
ได้คะแนนหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่ง
กว่าพักนะคะซึ่งสิบกว่าพักนี้พอรวมตัวกัน
มันก็ชี้เป็นชี้ตายได้นะคะคุณผู้ชม
และถ้าใช้อีกแบบหนึ่งพักเล็กเป็นสิบพักนี้
จะไม่มีอยู่เลยค่ะจะใช้แค่อยู่ที่สิบหกพัก
แล้วก็ล่าสุดนี้ได้ยินว่ามี สิบห้า พรรคด้วยนะคะ

ทีนี้พอมันแยกออกมาเป็นสองทางแบบนี้ปุ๊บ
เรื่องนี้เราต้องเริ่มคุยแล้วสัญญากับคุณผู้ชมก่อน
ถ้าคุณผู้ชมนั่งฟังแล้วไม่เข้าใจเราคือเพื่อนกันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณพ่อบอกให้เรียนคณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็ก
เนี่ยค่ะไม่ตั้งใจเรียนมันมาออกผลตอนนี้นะคะ

เดี๋ยวให้คนที่เขาเข้าใจเขาอธิบายให้ฟัง
แต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นที่เราจะคุยกันวันนี้
เพราะว่าเราจะคุยกับไม่รู้จะแนะนำตำแหน่งไหนเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะตำแหน่งที่ยังจำได้ตราตรึง
จนกระทั่งถึงตอนนี้คืออดีตกรรมการการเลือกตั้ง
แต่ว่าจริงแล้วเสื้อใหม่เนี่ยคืออยู่ประชาธิปัตย์นะคะ

วันนี้มาพูดในฐานะอะไรเดี๋ยวลองถามอาจารย์เองนะคะ
รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุธิยากร

เสื้อส่วนตัวแล้วกัน เสื้อส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับ
พรรคไม่เกี่ยวกับอดีต ค่ะอาจารย์ค่ะคือเรียนเข้าใจถูกไหมว่าตอนนี้ในส่วนของแต่ละพรรคเนี่ยคิดสูตรคิดสูตรไปแล้วอ่านเลยละอักษรเดียวกันนั่นแหละ อาจารย์ทำไมมันแตกออกมาเป็นสองทางหลักๆอะคะครับผมครับ ครับ คือคือเริ่ม คือ คือเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าในกฎหมายเนี่ยเขาไม่สามารถเขียนสูตรคณิตศาสตร์ลงไปได้ถ้าเขียนได้มันจบละเพราะถ้าเขียนสูตรคณิตศาสตร์ลงไปเนี่ยเป็นสมการนะ เออเอาตัวนี้บวกตัวนี้เท่ากับตัวนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จบเพียง แต่ว่าเอาตัวเลขใส่เข้า ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
ไปก็จบเรียบร้อยแต่ว่าในกฎหมายที่เขาเขียน
เขาต้องเขียนเป็นภาษานะครับเป็นลำดับขั้นตอน หนึ่ง สอง
ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีสองฉบับ
ฉบับที่หนึ่งคือรัฐมนูลที่พูดกันคือมาตราเก้าสิบ
ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด นั้นก็พูดถึงขั้นตอนย่อย ห้า ขั้นตอน
นะครับอ่านแล้วปวดหัวดีนะฮะ กับกฎหมายฉบับที่สองคือ
พรปประกอบรัฐมนุนว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
ซึ่งตรงนี้คือมาตราหนึ่งสองแปดถ้าใครไปเปิด
ก็จะมีแปดขั้นตอน แล้วถ้าเอาสองฉบับมาทาบกันนะ
ขั้นตอนที่อยู่ในรัฐมนูลมาปรากฏในแปดขั้นตอน
ของกฎหมายลูกตัวต่อตัวประโยคต่อประโยคคำต่อคำ
แต่ว่ามีการเพิ่มมาอีกสามเรื่องสามข้อ แค่นี้ก็งงแล้วนะ
ใช่ ค่ะ นะฮะแค่นี้ก็งงละ ตอนนี้เออถามว่าแล้วจะยึดอะไรเป็นหลัก
เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะฮะบางคนบอกเฮ้ยรัฐมนุนกฎหมายสูงสุด
ต้องเป็นหลักบางคนบอกกฎหมายลูกเพราะมันละเอียดกว่า
ก็ผมอ่านให้ดูครับว่าคำที่ต้องยึดเป็นหลักเนี่ย
คือในตัวกฎหมายรัฐมนูลนั้นเนี่ยในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ก็เขียนว่า
ในการนับคะแนนในวรรคสุดท้ายนะ หลักเกณฑ์และวิธีการคำนวณ ค่ะ
การคิดอัตราส่วนและการประกาศผลการเลือกตั้ง
ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
แปลว่าอะไรแปลว่าก็คือต้องมอบให้กฎหมายลูกเป็นหลัก
คือทุกอย่างในรัฐมนุนนั้นมอบไปแล้วให้กฎหมายลูกเป็นหลัก
ดังนั้นนะวันนี้เนี่ยเอาเริ่มต้น
ใครจะคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อว่าแต่ละพักเป็นเท่าไหร่
ให้ไปเปิดมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
แล้วก็ถอดทีละบรรทัศน์ไป
วักหนึ่งถอดแล้วได้คะแนนเท่าไหร่
วรรคสองถอดยังไงวรรคสามถอดยังไงนะครับไป
วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามเนี่ยถอดไปเรื่อย

ก็จะได้คำตอบว่าแต่ละพักจะได้คะแนนสอสอบัญชีรายชื่อ
ได้จำนวนสอสอบัญชีรายชื่อกี่คน

คือเราจะไม่สอนคณิตศาสตร์คุณผู้ชม

จะไม่สอนทางทีวีแน่

แล้วตัวเลขเราจะพูดรวมให้เลยว่ามันมีผลอย่างไร
ได้ไหมคะอาจารย์ได้เนอะพอจะเข้าใจอาจารย์เอาเชิญอาจารย์
คือต้องบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ
กว่าที่ผมจะทำตัวนี้ได้เนี่ยผมใช้เวลาสองวันเต็ม
คือต้องอ่านทีละบรรทัศน์แล้วก็ลองเอาตัวเลขเข้าไป
พอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยยังนอนคิดคืนหนึ่งว่าจะเผยแพร่ดีไหม
เพราะกลัวผิด เผยยังคะ?
เพราะฉะนั้นอีกวันหนึ่งค่อยมาตรวจสอบทีละบรรทัศน์ทีละบรรทัศน์อีกทีหนึ่ง
ก็คิดว่าไม่ผิดแน่พอไม่ผิดแน่ก็เริ่มที่จะเผยแพร่ออกไป
แต่พอเผยแพร่ออกไปปั๊บเนี่ยตัวเลขก็ไม่ตรงกับวิธีการคิดของคนอื่นอีก
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าอาจจะต้องมีการมาตรวจสอบ

คร่าวนะคะถ้าเราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว

บอกว่าที่ถกเถียงกันมันจะมีผลต่อพักเล็ก
คำว่ามีผลต่อพักเล็กคือพักเล็กอาจจะได้

ไล่ลงมาเป็นสิบพักเลยนะคะแต่เมื่อพักเล็กรวมกัน
ถ้าเขาจับกันได้รวมกันแล้วเขาเลือกไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง

ครับ คือขณะนี้มันมีสองแนวทาง
แนวทางที่หนึ่งเนี่ยจะมี ยี่สิบเจ็ด พรรคการเมืองที่มีสสในสภา
โดย ยี่สิบเจ็ด พรรคการเมืองนั้นเนี่ยประกอบด้วย สิบหก พรรคการเมืองแรก

นี่คือแบบที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด พรรคมีสสในสภา
แบบที่สองคือมีเพียงแค่สิบหกพักการเมืองที่เป็นสสในสภา
พักหลังที่บอกว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยจะไม่มี
ก็จะเป็นสองแบบแต่สองแบบนี้มันเริ่มที่จะแตกต่างกัน
ตั้งแต่การคำนวณขั้นตอนที่สองวงเล็บสองในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ

คือวงเล็บหนึ่งเนี่ยจบวงเล็บหนึ่งนี่ง่าย
วงเล็บหนึ่งเขาบอกว่าเอาคะแนนทั้งประเทศ
หารด้วยจำนวนของสอสอทั้งประเทศนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือเอาคะแนนของคะแนนเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้าล้านเศษเนี่ยหารได้
ห้าร้อย เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า มีทศนิยมเล็กน้อย
ก็คือจำง่ายว่าคือ เจ็ดหมื่นหนึ่ง ต่อสสหนึ่งคน
ในขั้นตอนที่หนึ่งนี้เข้าใจว่าไม่ว่าใครจะคำนวณก็แล้ว
แต่เนี่ยตัวเลขตรงกัน อาจจะมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตอนนี้
คือเพิ่งมีแพร่มมาใหม่ที่บอกว่าเฮ้ยเอาสามห้าล้านทั้งหมดมาหารไม่ได้นะ
จะต้องหักพักซึ่งไม่ส่งสอบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งตรงนี้ผมคำนวณแล้วมันนิดเดียว
มันประมาณสามพักแล้วรวมแล้วคะแนนไม่เกินห้าพัน
คะแนน เพราะฉะนั้น error หรือว่าความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ได้ทำให้ข้างหลังเปลี่ยนไป
แต่ว่าผมคำนวณไม่ทันเพราะว่าผมยังไม่รู้รายละเอียดต่าง
อาจารย์คำนวณทันทีฉันก็ไม่ให้อาจารย์คำนวณหรอกค่ะตอนนี้ค่ะ
อาจารย์คือความต่างของสามพักที่อาจารย์ว่า
คุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องเข้าใจทุกคำตอบก็ได้นะคะ
คือเรียนแค่จะยืนยันกับอาจารย์แค่นั้นว่า
คือที่ถกเถียงกันเนี่ยพักที่ไม่ได้ส่งบัญชีรายชื่อใช่ไหม

ซึ่งอาจารย์จะบอกว่าส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ย
อาจจะลืมตัดอันนี้ออกไปใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แต่ว่าต่อให้ตัดของสามพักนี้ออกไปก็แล้วแต่
จะไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงถึงขนาดแบบที่นั่งแบบโยกกันโมโหลานไม่ใช่
คือ ห้าพัน คะแนนจากประมาณ สามสิบห้า ล้านคะแนนมันเล็กน้อย

เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่หนึ่งของกฎหมายเนี่ย
วงเล็บหนึ่งของกฎหมายมาตราหนึ่งสองแปดเนี่ยทุกคนคิดตรงกัน
ไม่มีใครเถียงกันเลยนี่อย่างที่หนึ่ง
พอมาถึงวงเล็บที่สองเนี่ยที่มาคำนวณว่า
แต่ละพักจะมีสอสอที่เพิ่งจะมีได้เท่าไหร่นะฮะ
เราก็จะเอาคะแนนของพักมาเป็นตัวตั้ง
หารด้วยตัวเลข เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะฮะเนี่ยนะเอาไปตัวหาร
ก็จะได้จำนวนสอสอที่เพิ่งจะมี

จะต้องมีสอสอที่เพิ่งจะมี หนึ่งร้อยสิบแปด คนเศษนะฮะ
เพื่อไทยควรจะมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนอย่างนี้เป็นต้น
อนาคตใหม่คนมี แปดสิบแปด คน มีจุดนิยมทั้งหมดนะฮะ

ก็จะเป็นลักษณะของขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนนี้เนี่ยคำนวณออกมาทุกคนก็คำนวณออกมาเท่ากัน

มาหารด้วยตัวเลขที่เป็นค่าเฉลี่ย เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เท่ากัน ค่ะ อืม
แต่เพียงแต่ว่าการตีความหมายว่า เป็นสสที่เพิ่งจะมีเนี่ย
เราจะคิดว่าต้องเป็นพักที่มีหนึ่งคนก่อน
แล้วค่อยไปเดินหน้าต่อไป
ว่าจะไปบวกเข้าเพิ่มเติมกระจายต่างยังไงอีกทีหนึ่ง
หรือไม่ครบคนก็เอามาคิดด้วย
อาจารย์ ตรงนี้แหละที่เรียกทางแยก ทางแยกที่ตกลงว่าจะมีสิบหกพรรค ตรงนี้ ใช่
หรือจะมี ยี่สิบเจ็ด พรรคกันแน่ อันนี้คือทางแยกเลย ใช่ไหมคะ ซึ่งอาจารย์คะถ้าสมมติเราไม่ลงรายละเอียดในในสูตรการคิดเอาตรงนี้ก่อน เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็จะ ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ อ่าอืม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

แล้วก็มีการพูดถึงว่าจะไปถามเจตนารมณ์ของคนเขียน
อาจารย์ถ้าถามเจตนารมณ์เอางี้นะคะเรียนถามแบบตรงไปตรงมาแบบการเมืองเลยนะคะถ้าถามเจตนารมณ์คนร่าง มันจะมีผล ให้คนกังขา
ถ้ามีคนช่วยเขาในการที่จะไปหลังพิงเนี่ย
มันก็จะช่วยทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ตอนนี้หลังพิงเนี่ยจะเอาแค่คำพูดหรือจะเอาตัวอักษร
ถ้าเอาแค่คำพูดก็คือเออผมบอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้
ผมร่างมากับมือมันแปลว่าแบบนี้แบบนี้ พอไหม
ถ้าหากว่าเชื่อว่าคำพูดเพียงพอก็เดินหน้าตัดสินใจไป
แต่ถ้าบอกว่าไม่ต้องการแค่คำพูดต้องการเป็นและอักษรตอบมาเป็นและอักษร
ลงนามกำกับมาด้วยว่าเป็นคำตอบที่เป็นทางการ
เวลาผมขึ้นศาลผมจะได้เอาคำตอบนี้ไปยันกับศาลว่า
ผมไม่ได้คิดนะแต่มาจากของคุณเป็นคนยืนยันมา
การตอบเป็นลักษรนั้นผมเชื่อว่าจะไม่เกิดขึ้น

สมัยหนึ่งผมเคยถามกรตอนผมเป็นกรกตนะ

เคยถามอาจารย์มีชัยบอกว่าที่บอกว่า
จะต้องจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันแปลว่าอะไร
มันมีสองความหมายแล้วเสร็จคือหย่อนบัตรเสร็จ

คนล่างก็บอกว่าคิดอะไรมาก
คือมันเพียงแค่หย่อนบัตรเสร็จก็ถือว่าแล้วเสร็จ
ขอตอบเป็นทางการมาสิไม่ตอบ
ไม่ตอบเป็นเอกสารเป็นทางการมานะฮะ
มันมีความหมายในการสู้กันทางการเมืองได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สู้กันทางการเมืองเขาเรียกว่าคือถ้ามันต้องขึ้นศาล

ใช่ครับอาจารย์ผมทำจดหมายถามเป็นทางการไปตอนนั้นนะครับ
เป็นจดหมายถามเลยลงนามโดยกรกตห้าคนเลยนะ
ถามไปยังกรทกรทก็ตอบเอกสารเป็นทางการมาว่า
กรทมีหน้าที่ในการร่างรัฐมนูลไม่มีหน้าที่ในการตีความ

ตอนที่อาจารย์สมชัยถามไปคือถามในนามกรกตชุดเก่าห้าท่านใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ตอบมาเป็นทางการว่าเข้าร่างกฎหมาย
แต่เขาไม่มีหน้าที่ในการตีความกฎหมาย นะครับ ค่ะ
แล้วก็ไปมาเนี่ยก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ
แล้วก็หาว่าผมเข้าใจผิดอยู่คนเดียวทั้งประเทศ ค่ะ
ว่ารวมประกาศผล นะฮะใช่ไหมฮะเป็นอย่างนั้นไป

กรกตเจ็ดคนก็เชื่อตามผมบอกว่า
คือตอนแรกเขาบอกเขาเชื่อว่าไม่รวมประกาศผล

ตอนนี้กรกตเจ็ดคนมาเชื่อตามผมว่าจะต้องรวมประกาศผลด้วย
จึงกลายเป็นว่าจะต้องเร่งประกาศผลภายในวันที่ เก้า พฤษภาคม
ถ้าไม่เชื่อผมก็ไปประกาศยี่สิบสามสิจะได้โดนฟ้องอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เล่าให้ฟังเฉยเนอะไม่ได้ขู่อีกรอบ
ตอนนั้นอาจารย์ถามอาจารย์ยังมีหมวกกรกตอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วหลังจากนั้นนานไหมคะที่โดนเซ็ตซีโร่กันนะคะ
เขาก็บอกว่าผมพูดไม่รู้เรื่องทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย
ครับก็เลย set zero นะครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยทำให้กรกตชุดนี้เชื่อ
และก็ทำตามแนวที่ผมบอกคือ
จะต้องประกาศผลรวมภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
คือวันที่เก้าพฤษภาคม นะฮะไม่เห็นเชื่ออาจารย์วิษณุเลย

อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราขออยู่ตรงทางแยกนี้ก่อน
คุณผู้ชมคะการที่อาจารย์สมชัยอธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะ
ว่าพอคำนวณมาเสร็จแล้วมันจะเถียงกันอยู่แค่ว่า
ตกลงจะมี สิบหก พรรคการเมืองเข้าสู่สภา
หรือจะมี ยี่สิบเจ็ด พักการเมืองเข้าสู่สภา
ซึ่งตรงนี้คำอธิบายมีออกมาเยอะ

ในส่วนของไทยรัฐทีวีเรามีสูตรหนึ่ง
ซึ่งของไทยรัฐทีวีออกไปเป็น ยี่สิบเจ็ด
เพราะระหว่างที่ทีมของไทยรัฐทีวีคิด
สอบทานกลับไปกลับมากับทางเจ้าหน้าที่ในกรกตตลอดนะคะ

และณตอนนี้กรกตยังไม่ได้ประกาศว่าจะคิดออกมา

แต่เราจะบอกว่าตอนนี้ตัวเลขของไทยรัฐทีวีที่คิดออกมาเนี่ย
ทีมสอบทานกับกรกตตลอดนะคะ
และก็มีนักวิชาการบางท่านก็เห็นตรงกันกับในด้านนี้

อีกแบบหนึ่ง ผู้ที่คำนวณออกมาแล้วมีสิบหกพัก

หรือประชาธิปัตย์ก็ได้แล้วแต่นะคะ
นาคตใหม่ อาจารย์ปิยบุตรออกมาพูด

เพื่อไทยก็จะคิดออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน
และ นักวิชาการท่านอื่นอย่างน้อยที่ที่ฉัน

ท่านมาแนวสิบหกพักหมดเลย
คือที่จะอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ
คือจะบอกว่าแต่ละคนก็มีวิธีการคิด

ให้ลองฟังบางช่วงบางตอนของแต่ละท่าน
ที่เริ่มแล้วต้องตอบคำถามเรื่องนี้

เก้า พฤษภาค่อยว่ากันสักครู่ค่ะ

คือวันนี้เราไม่ได้สัมภาษณ์กรกตนะคะ

แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการคำนวณเป็นหลักนะคะ

ลองฟังเสียงหลายท่านดูสำหรับการคิดคำนวณ

อย่างของไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะทีมไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
สอบทานกลับไปกลับมาตอนคำนวณเนี่ย
กับทางเจ้าที่ในกรกตตลอด

แต่กรกตก็ยังไม่ได้บอกสื่อ
ว่าตกลงคือบอกว่ายังไม่ได้คำนวณ
แล้วการที่ไปสอบทานเขาเนี่ย

เป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม อ้าวอาจารย์เขาต้องยืนยันด้วยเหรอคะเขาเป็นผู้คุม เขาจะต้องอธิบาย เขาอาจจะเป็น เจ้าหน้าที่บางคนหรือเปล่านะฮะถ้าหากว่าถูกต้องยืนยันก็ต้องออกมายืนยัน

ก็ยังไม่ถึงเวลาไงคะอาจารย์แหมอาจารย์นี่
กำลังจะบอกว่าอาจารย์ค่ะสำหรับที่คำนวณออกมาแล้วเป็น ยี่สิบเจ็ด พรรค
จริงอาจารย์สมชัยก็มีคำอธิบายให้ ยี่สิบเจ็ด พรรคได้ถูกไหมคะ?
คือ อธิบายให้เป็น ยี่สิบเจ็ด พักได้ไหม
เพราะว่ามันก็ขัดกับหลักการที่ปรากฏในกฎหมาย
เพราะมันต้องจัดสรรให้แก่พักที่มีสอสอที่เพิ่งจะมี
ซึ่งคำว่าพึงจะมีเนี่ยมันก็คือต้องตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป
เราจะบอกว่าคุณได้ไม่ถึงเจ็ดหมื่นหนึ่ง
แล้วคุณจะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่พึงจะมีคงจะไม่ได้นะครับ
คือผมคิดว่าแนวทางที่ผมคิดเนี่ย
น่าจะเป็นแนวทางที่ดูแล้ว
มันสอดคล้องกับด้วยหลักของเหตุผลว่า
เวลาที่จะคิดจะต้องให้กับพรรคการเมือง
ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าหรืออย่างน้อยเท่ากับ

คือคุณไม่น่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้สอสอตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองให้ไปฟังเสียงก่อน
เราให้ให้คุณผู้ชมฟังเสียงอธิบาย

จากท่านเลขากกตนะคะท่านจรุงวิทย์เชิญค่ะ เรื่องสูตรการคำนวณนะครับ กรรมการยังไม่ได้มีมติเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จะทราบว่าความ
ชัดเจนก็ภายในสัปดาห์นี้แหละครับเพราะว่าทราบว่ามีการเรียกร้องให้กกตเนี่ย พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องสูตรการคำนวณต่างๆนะครับการคำนวณเนี้ยสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยครับไม่ใช่ต่างๆเนี่ยนะครับ การคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อมีบัญญัติไว้แล้วในกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญและพรบสส เลือกตั้งสสเนี่ยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการคำนวณต่างเนี่ย
ก็ต้องมีต้นแบบหรือแบบมาจากใดที่ใดบ้างนะครับ
ก่อนที่จะมาเขียนเป็นกฎหมายปกติแล้วนะครับเนี่ยก็ต้องมีต้นแบบมาอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งกรกตก็จะได้รวบรวมแล้วศึกษาแล้วก็ตอบให้สังคมทราบต่อไปนะครับ
ว่าจะใช้วิธีการคำนวณแบบใดนะครับ
ปัจจุบันนี้กรกตยังไม่ได้คำนวณออกมานะครับครับ

ถ้าออกมาแล้วยังไงก็ต้องเผยแพร่อยู่แล้วครับนะครับ
มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วว่าเก้าพฤษภาเราต้องประกาศแบบบัญชีรายชื่ออยู่แล้วนะครับ
อาจารย์สมชัยค่ะความหมายเนี่ยคือจริงเนี่ยกรกต ต้องมีสูตรอยู่แล้วถูกไหมคะ
ควรจะต้องมีสุดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง นะครับ
ไม่ใช่ประเภทว่าหลังเลือกตั้งแล้วยังบอกว่าสูตรยังไม่เสร็จนะครับ
สูตรจะต้องทำเสร็จตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วก็เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งนะครับ
เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเอาผลเลือกตั้งได้แล้วเนี่ยก็มาใส่สูตรแล้วก็ประกาศออกมา
แต่ณวันนี้ผมเข้าใจว่ากรกตแกว่ง
คำว่าแกว่งคือหมายความว่ายังไม่ชัดด้วยซ้ำว่าสูตรที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย
ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ถูกหรือผิดเพราะมีการทักท้วงกันเกิดขึ้น
ผมเข้าใจว่าสูตรที่ไทยรัฐทีวีเอาไปคำนวณเนี่ยก็คือสูตรของกรกตนั่นเอง
เพราะบอกว่าได้รับคำปรึกษาหารือจากเจ้าหน้าที่กกตสอบทันแล้วหลายต่อหลายครั้ง
นั่นแปลว่ากกตกำลังยึดสูตรที่จะมีพรรคเล็กอีก สิบเอ็ด พรรคที่ได้สสหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
แต่เมื่อถูกทักท้วงกรกตก็จะแกว่งว่าเฮ้ยสุดที่เราคิดมันใช่หรือไม่ใช่
ดังนั้นกรกตต้องการหาหลังพิง ก็คือหาคนซึ่งจะมาบอกว่าสูตรนี้ใช่ถูกต้องแล้ว
แต่ผมจะบอกว่า กกตจะไม่มีหลังพิง เพราะว่าคนที่จะตอบเขาก็จะไม่ตอบเป็นเอกสารมาว่าเป็นแบบนี้
นะครับ คือเอาง่ายๆเนี่ยถ้าคุณถามกรท.

คำถามคือตั้งแต่เริ่มต้นถ้าคุณจะถามเป็นเอกสารถามเป็นทางการเข้าไปที่กรท.
เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งแหล่งที่คุณจะส่งจดหมายไปถามคุณก็ยังไม่มี
ถ้ามีเจอจนได้อาจจะเป็นบ้านใครสักบ้านหนึ่ง
คำถามคือเวลาเขาจะตอบกลับเนี่ยเขาจะตอบกลับในนามของกรทได้ไหม
จะมีกรทร่วมลงนามทุกคนไหม
หรือจะเป็นอาจารย์มีชัยคนเดียวลงนามอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ

อย่าไปหวังที่จะได้หลังอิงจากกรท
อาจารย์แล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะคะ
แล้วจริงมันเป็นอำนาจใครที่จะบอกว่าอ๋อ
สูตรที่เราจะใช้คำนวณมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเอาอำนาจก่อนอำนาจก่อน กกต. อยู่ที่กกตแล้ว
แต่ว่ามีโอกาสถูกหรือผิดสองอย่างแค่นั้นเอง
กรกตต้องใช้วินิจฉัยตัวเองในการตัดสิน

และต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นจากการตัดสินดังกล่าว
ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมสบายใจมากว่าผมไม่ได้เป็นกรกตตอนนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามต่อ เอ่อถ้านะคะ
ถ้ามีการพูดคุยกันกับผู้ร่างรัฐธรรมนูล
คงไม่ได้มาทั้งชุดแล้วค่ะแต่คุยกับบางท่าน
แต่ท้ายสุดกรกตก็ต้องเป็นฝ่ายตัดสิน
คือยังไงไม่ว่าจะคุยกับใครหรืออะไรอย่างไรก็แล้ว

จะคุยกับคนร่างเพื่อรู้เจตนารมณ์
จะคุยกับนักวิชาการที่เชี่ยวชาญทางด้านสถิติ
จะคุยเรื่องกับนักกฎหมายที่สามารถแปลความหมายประโยคต่อประโยค
ยังถูกต้องคุยกับอาจารย์ใหม่ก็แล้วแต่เนี่ย
รับฟังความเห็นร้อยแปดแต่ท้ายสุดคนตัดสินคือกกตเจ็ดคน
เจ้าหน้าที่อาจจะชงขึ้นมาก็จะชงแนวทางแบบนู้นแบบนี้

คุณแน่ใจนะว่าที่คุณคิดถูก
เจ้าหน้าที่จะตอบครั้งหนึ่งว่าถูกค่ะแน่นอน
กรกตถามไปครั้งที่สองถูกนะไม่ทำให้ผมติดคุกนะ

ครั้งที่สามโทรถามไปอีกทีนึงนะว่าแน่ใจนะผมจะประกาศแล้วนะ

คำถามคือเมื่อประกาศออกมาแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ถ้ามันผิดนะฮะเจ้าหน้าที่เหล่านั้นไม่มีส่วนในการรับผิดชอบ

เพราะคุณเป็นคนตัดสินภายใต้ข้อมูลต่างๆที่มีอยู่
อ้าวอาจารย์ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ดิฉันไม่กรกตดิฉันไม่ประกาศแล้วนะคะ
งั้นก็รอคิดให้เสร็จไปเลยเสร็จเสร็จไปเลยตอนประกาศเก้าพฤษภาคมเสร็จไปเลย

ก็ถึงแม้ไม่ให้สุดพอประกาศเก้าพฤษภาออกมาเสร็จนะนะมันก็ต้อง
มันก็ต้องแปลว่าประกาศภายใต้ภายใต้สูตรอย่างใดอย่างหนึ่ง
ซึ่งคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะเล็งว่ากรกตเนี่ย
กระทำการเป็นการที่ชอบมิชอบด้วยกฎหมาย
อาจารย์ พอเสร็จแล้วเอาอย่างนี้นะคะ
เรายังไม่ทราบว่ากรกตจะประกาศอย่างไรนะคะ
แต่ทีนี้ถ้ากรกตประกาศมาไม่ว่าจะรอวันที่เก้าออกมาเป็นตัวเลข
ค่อยทบกลับมาหรือว่าจะประกาศสัปดาห์นี้อย่างที่ท่านบอกไว้เนี่ยนะคะ
ถ้ามันมีความต่างซึ่งตอนนี้เห็นความต่างอย่างที่ปลายช่วงเมื่อสักครู่นี้เราบอกเนี่ยนะคะ
คืออาจารย์ศรีธรก็บอกไว้บอกไม่รู้ว่าจะไปจบที่สารรัฐมนูลหรือเปล่า

จบสองที่ฮะหนึ่งคือจบที่ปปชกับสองคือจบที่สารรัฐมนูล
อะไรปปชฮะปปชทำไมคะ
ก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อันนี้ก็คือจบที่ปปช.

หากว่าคุณตัดสินใจออกมาแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ทำตัดสินปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็จบที่ปปช.
ค่ะ นะครับถ้าปปชรับคำร้องก็ยุติปฏิบัติหน้าที่ นะครับ
จบที่สารรัฐมนุนก็คือว่าการแปลความของกฎหมายเนี่ยเป็นการแปลความที่ถูกต้อง
ตามรัฐธรรมนูลตามกฎหมายหรือไม่
คือเมื่อมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น กฎหมายฉบับหนึ่งแปลความได้สองอย่างสามอย่าง
สารมันจะเป็นฝ่ายอ่านแล้วก็ตัดสิน
ซึ่งถ้าศาลบอกว่าสิ่งที่กรกตแปลถูกต้องแล้วเนี่ย
ผลของการนับผลของการจัดสรรสสบัญชีรายชื่อก็เป็นไปตามเดิม
แต่ถ้าศาลบอกว่าสิ่งที่กกตตัดสินออกไปเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ก็ต้องมีการเปลี่ยนคำวินิจฉัยของกกตเกี่ยวกับจำนวนสสบัญชีรายชื่อใหม่
ซึ่งต้องรอให้สารรัฐมนูลบอกก่อนไหมคะ?
คือ ถาม ก่อน ไปด้วยกันได้ทั้งสองทางนะครับ แล้วค่อยไปปปช หรือว่า
ด้วยกันได้ทั้งสองทางไปพร้อมกันได้แต่ณวันนี้เนี่ยยังไปไม่ได้ทั้งคู่
เพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
กรกตยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินแล้วก็ยังไม่มีปัญหาของความขัดแย้งทาง
กฎหมายที่เกิดขึ้น คือกกตน่ะ ทั้งเป็นหน้าที่แล้วก็มีอำนาจในการ
ตัดสินใจว่าสูตรมันออกมาเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้พักการเมืองที่มีส่วนได้ส่วนเสียก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน
ว่าที่กรกตบอกออกมาน่ะเขาได้เขาเสียกรกตปฏิบัติหน้าที่อย่างไร
ก็ไปได้สองทาง สิบเอ็ดที่ คือคือสิบเอ็ดที่ไงฮะ
ก็คือส่วนได้ส่วนเสียคือ สิบเอ็ด ที่ เพราะว่า สิบเอ็ด ที่ดังกล่าวจะถูกแจกแก่พรรคเล็ก สิบเอ็ด พรรค อ๋อ ค่ะ
หรือจะถูกกลับไปกระจายให้แก่พรรคใหญ่และพรรคกลาง สิบหก พรรค อ่า
นี่คือ สิบเอ็ด ที่ แล้วก็ในภาวะซึ่งปัจจุบันนี้
หนึ่งเสียงก็มีความหมายเพราะว่าตั้งรัฐบาลเขาปริ่มน้ำเนี่ย
ชนะกันเท่าไหร่ล่ะนิดเล็กน้อยใช่ไหม
เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด พรรคมีความ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่นี่มีความหมายมาก
สิบเอ็ดที่นั่ง สิบเอ็ดที่นั่งอาจารย์อันนี้ที่อาจารย์บอกนะคะ สิบเอ็ดที่นั่ง

เท่ากับว่า ยี่สิบเจ็ด พรรค

ต้องบอกว่า ยี่สิบเจ็ด พรรคป่ะคะถ้าสมมุติจะใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบกกต.
มีถึงยี่สิบเจ็ดพรรค เอ๊ะเพื่อไทยเขาตรวจสอบได้ไหมคะเพราะเพื่อไทยเขาไม่เกี่ยวเลยนี่คะเขา ใช่
เขาได้ที่นั่งเขตเขาเกินไปแล้ว เหลือยี่สิบหกดีไหม
เขาเป็นส่วนของการที่จะแข่งขันในการตั้งรัฐบาลเขาก็เป็นผู้มีส่วนได้เสีย

พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าให้ลองฟังสองสองพักการเมือง
ที่จับกันแล้วเรียบร้อยนะคะก็คืออนาคตใหม่
ซึ่งอนาคตใหม่เนี่ยจะมีส่วนได้ส่วนเสียจากสูตรที่ว่ามันจะไปทางไหน
ค่อนข้างพอเยอะทีเดียวนะคะ

แต่ทางอ้อมคนที่จะมาจับมือกับเขาเนี่ย

แล้วทั้งสองพักก็แถลงไปในทางเดียวกัน

เราจะทราบว่าพักการเมืองใดจะได้สอสอเท่าไหร่

รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยมองว่าพรรคการเมือง

นั้นสัมพันธ์กับคะแนนเลือกตั้ง

เอาคะแนนเลือกตั้งทั้งหมด
ที่เป็นบัตรดีซึ่งซึ่งเท่าที่

ประมาณ สามสิบห้าล้านห้าแสนเสียงเศษเนี่ย

ก็จะได้ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เศษ

ในกรณีที่ว่าแต่ละพรรคได้คะแนนเสียงเท่าไหร่

ก็ต้องเอามาคำนวณ

กฎหมายประกอบนู้นก็เขียนไว้ชัดเจนว่า
มันเป็นกรณีที่อาจเกิดได้ที่
สสเขตมันอาจจะเกินจำนวน

สสเขตที่เกินจำนวนเท่าไหร่ก็เท่านั้น

ปรากฏว่าแทนที่มันจะอยู่ใน หนึ่งร้อยห้า

ยี่สิบแปด วงเล็บเจ็ดก็เขียนไว้ว่า
ถ้ามันเกินไปให้ทำอย่างไร

ปาร์ตี้ลิสต์ที่คุณได้ แล้วหารด้วยจำนวน

กรณีนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง

มันก็จะมีพรรคที่

ปาร์ตี้ลิสต์ออกไป ประเด็นที่เรา

จะมีการไปให้พรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะ

เพราะคุณจะต้องได้สอสอ
พึงมีซะก่อน ไม่งั้นคุณจะได้

คือ เจ็ดหมื่นหนึ่ง เศษๆนะฮะ

เราลองดูก็ได้ว่า

หมื่น นะครับได้หนึ่งแต่พรรคที่ที่ได้สส.

นั่งสสในสภาหนึ่งที่เท่ากัน

นี่คือความการคำนวณที่
ไม่ยุติธรรมมากที่นำสสการคำนวณเศษที่เหลือไปแบ่งให้กับ

ไม่ได้คิดเรื่องว่าอย่ามีพรรคลงพรรคเล็กอะไรต่างๆ
ไม่ได้คิดเรื่องนี้ แต่นี่คือการคำนวณ
ตามที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
มาตรา หนึ่งสองแปด กำหนดเอาไว้ก็ต้องเดินตามนั้น

เราต้องคำนวณตามกฎหมายกำหนดนะกฎหมายเขียนแบบน
ก็ต้องคำนวณแบบนี้นะครับ ดังนั้นยืนยันตรงนี้อีกครั้งว่า
ไม่มีวิธีการคำนวณ

ปรากฏอยู่ในสื่อว่าตอนนี้มีการตีความได้สองแบบ
นะวิธีการคำนวณแบบหนึ่งจะได้แบบนี้
วิธีการความคำนวณอีกแบบหนึ่งได้แบบนี้
ผมยืนยันว่านี่ไม่ใช่ความเห็น
นี่ไม่ใช่การถกเถียงเรื่องสูตรคำนวณคณิตศาสตร์

คือสูตรตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ไม่มีสูตรอื่น จะมาบอกว่ามีสูตรอีกแบบนึง
ต้องคำนวณออกมาแล้วได้แบบนี้อีกสูตรอีกแบบหนึ่ง
ทำให้พรรคเล็กได้ไม่ใช่ไม่ใช่ความเห็นที่แตกต่าง
นี่คือกฎหมายกำหนดครับ กฎหมายกำหนดให้คำนวณแบบนี้
ดังนั้นเรายืนยันว่า
ได้ที่นั่งในสภาทั้งหมด

จากการคำนวณตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ

เขต สามสิบ ปาร์ตี้ลิสต์

จากการคำนวณเรานะครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณตาม

เรื่องนี้ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับดังนั้น
ก็สูตรเดียวแล้วครับตามมาตราหนึ่งสองแปด
แต่ว่าวิธีการแปลความหมายสุดดังกล่าวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่
คือของของอาจารย์สมชัยเนี่ยนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เพื่อไทยแล้วก็อนาคตใหม่
ก็คือได้ออกมาตามสูตรก็คือสิบหกพรรค ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ซึ่งดิฉันก็ไม่เชื่อว่าอาจารย์สมชัยจะไป จะไปเข้าข้างสองพักนั้นเพื่ออะไร
แล้วก็แต่ว่าคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะมันมีข้อโต้แย้ง
อาจารย์มันมีข้อโต้แย้งทางหลักการแบบนี้จากพักเล็กนะคะ
อย่างคุณมงคลกิจก็ออกมาบอกว่า
อะเจ็ดอะเจ็ดหมื่นหนึ่งอะเจ็ดหมื่นหนึ่งแต่ว่าสสเขตได้สามหมื่นกว่ายังชนะได้เลย
มันคนละระบบกันอันนั้นคือระบบของการเลือกตั้งระบบเขต
ซึ่งระบบเขตเนี่ยหนึ่งเขตเนี่ยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นคน
ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และคนมาใช้สิทธิ์ประมาณแสนคนโดยเฉลี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งแสนคนเนี่ยมันจะต้องถูกกระจายไปยังพัก
ผู้สมัครทั้งหมดประมาณ สามสิบ พรรคบ้าง สี่สิบ พรรคบ้าง
ดังนั้นแต่ละเขตเนี่ยบางเขต สองหมื่น กว่าคะแนนก็ชนะละนะครับ

เขตที่มีคะแนนถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยไม่มี
ก็เพราะว่าคะแนนที่เขาได้ในแต่ละเขตนั้น

ทุกเขตที่เขาชนะคือติดลบ

เพราะว่ากฎหมายที่เขียนมาน่ะคือเขตก็คือเขต

ส่วนอันนี้ที่มาเถียงกันแล้วก็คิดออกมาเป็นเจ็ดหมื่นกว่า

คืออันนี้ตามกฎหมายเขียนให้มันมีสองแบบ
ระบบเขตคือระบบที่ว่าใครได้เสียงมากที่สุดในเขตนั้น

แต่บัญชีรายชื่อนั้นอิงตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด

แล้วไปลบจากสสเขตที่ได้
นะครับแล้วก็นั่นคือสสบัญชีรายชื่อที่เขาควรจะได้
เพราะฉะนั้นสองเรื่องเนี่ยแยกจากกัน ถ้าเอาตรรกะของทางคุณมงคลกิจเข้ามาพูดเนี่ย ทุกเขตแล้วครับไม่มีเขตไหนถึง เจ็ดหมื่น แล้วครับผมเชื่อแบบนี้ไปตรวจสอบได้เลย เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะอ้าง
หลักการว่าเสียงเท่านั้นยังได้เสียงเท่านี้ทำไมไม่ได้

อันนี้อาจจะต้องไปเถียงกับคนเขียนคนเขียนกฎหมาย
อาจารย์มาถึงเรื่องการคิดตัวเลขค่ะ

แต่ว่าอนาคตใหม่มีผลและมีผลต่อพักเพื่อไทยด้วย
เห็นบอกว่าถ้าคิดแบบนึงก็หายไปตั้งเท่าไหร่แปดเสียงใช่ไหมเจ็ดหรือแปดเสียง
คือถ้าสมมุติเอาเอาของที่ขออภัยค่ะของอนาคตใหม่เขาคิดเองเนี่ยเขา
มันจะต่างกันอยู่ประมาณ หกเจ็ดที่ได้
เรียนเห็นบางตัวเลขออกมาอาจจะต่างกันถึงแปดที่ด้วยซ้ำไปนะคะ
เอางี้ค่ะคุณผู้ชมคือที่ฉันพยายามจะเลี่ยงไม่ใช้ตัวเลขจังๆว่ามันคืออะไรเนี่ย
เพราะว่าต่อให้ใช้คิดออกมาเป็นสิบหกพักเหมือนกันแต่มันจะมีต่างกันอยู่บ้าง

ซึ่งอาจารย์ เอางี้ก่อนนะคะเราคิดไปถึงอนาคต
วันที่เก้าพฤษภาประกาศเปิดสภาไปเสร็จแล้ว
แต่ว่าอีกเป็นปีที่จะมีการ ยังเข้าออกได้อีก
อาจารย์อธิบายคำนี้ให้คุณผู้ชมให้เข้าใจหน่อยค่ะ
คือจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ยต้องทำใจครับว่า
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่มีการให้ใบเหลืองใบแดง
ที่มีการเลือกตั้งใหม่นะครับแล้วก็ทำให้คะแนนของพักเปลี่ยนไป
ดังนั้นคนที่อยู่อันดับสุดท้ายให้เตรียมใจไว้ว่า
วันหนึ่งคุณเข้าไปเป็นสอสอในสภาภายในหนึ่งปีนะฮะ
ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนคะแนนรวมของพักนั้น
แล้วคำนวณออกมาแล้วปรากฏว่าพักคุณไม่ได้
คุณก็ต้องหิ้วกระเป๋าออกจากสภานะครับ
นี่คือเข้าออกได้ตลอดเวลาภายในหนึ่งปี

เป็นการออกแบบระบบซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่า
ไปเรียนแบบจากที่ไหนมานะครับแล้วก็ไม่ได้คิดถึงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น
วันนี้ผมคุยกับทางนักวิชาการนะฮะเขาบอกว่า
ถ้าเอาวิธีการคิดแบบนี้โดยเอาของเยอรมันมาเต็มรูปแบบเนี่ย
เขาจะใช้คำว่าเกินก็เกินนะ
เกินก็เกินคือหมายความว่าสมมุตินะครับว่า
เขาก็ไม่มาคิดว่าต้องหักออกนะฮะมาคล้ายว่าต้องเอาออกไปยี่สิบห้าที่
เพื่อไปจัดสรรคนอื่นเขาก็จะบอกว่าเอาล่ะ
สสทั้งสภาก็จะกลายเป็นห้าร้อยยี่สิบห้าคน

ไม่ต้องไปคิดเอายี่สิบห้ามาเฉลี่ยให้แก่ใครอีกทีหนึ่ง
เพื่อให้กลายเป็น ห้าร้อย พอดี

คืออันนี้คือการออกแบบระบบรัฐสภาของเยอรมัน
ที่เขาให้จำนวนสสไม่จำเป็นต้องนิ่งตายตัวว่าห้าร้อยคน

แต่ของเราเพลินสร้างเก้าอี้ไว้ห้าร้อยที่
เดี๋ยวถ้าหากว่าเกินห้าร้อยต้องเอาเก้าอี้มาเสริม

แต่รัฐสภาของเยอรมันก็จะมีเก้าอี้ไว้หกร้อยที่
นะฮะพอมาห้าร้อยก็นั่งได้มาห้าร้อยยี่สิบห้าก็นั่งได้อย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์ค่ะขอร่วมวาดภาพหน่อยค่ะ
ว่าสรุปดิฉันความรู้น้อยกว่าอาจารย์สรุปภาพถูกไหม
คือณตอนนี้ขึ้นอยู่กับกรกต.

และความรับผิดชอบอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
สูตรไม่ว่าจะไม่ว่าจะบอกภายในสัปดาห์นี้
หรือว่าจะไปให้เห็นที่นั่งก่อนวันที่เก้าพฤษภา
ให้เขาคิดสูตรกันทอนกลับมาเองเนี่ย
คือจะโดนไม่โดนร้องเพื่อตรวจสอบเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ กับกกตเจ็ดท่าน
การโดนร้องจะเกิดได้ขึ้นได้ทุกเมื่อ
เพราะว่าเมื่อประกาศไปแล้วจะมีคนได้มีคนเสีย
คนได้คงไม่ร้องมั้งครับแต่คนเสียต้องร้องแน่นอน
ซึ่งนอกเหนือจากนั้นบวกเข้าไปอีกว่า
ถ้ามีการเลือกตั้งซ่อมนะคะเลือกตั้งใหม่
มันมีหลายสำนวนนะคะคุณผู้ชมในการร้องตรวจสอบกัน
แล้วถ้ามีการเลือกตั้งใหม่คะแนนของแต่ละพัก

สอบบัญชีรายชื่อบางพักเข้าได้ออกเมื่อไหร่ก็ได้

ครับ ก็ คือ หนึ่งปีหนึ่งมันจะสนุกสนานบันเทิงเลยสิคะ

คาดได้ไหมอาจารย์ว่าน่าจะมีการร้องตรวจสอบ

เพราะว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียกับทุกพักการเมืองเลย

ถ้าหากว่าสามารถทำความเข้าใจกับสังคม
กับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียตั้งแต่เริ่มต้น
ให้ยอมรับกฎเกณฑ์กฎิกากันได้
นะว่ากติกาแบบนี้นะทุกคนเอ่อเห็นชอบเอ่อเห็นพ้องต้องกันนะ
ถ้าเห็นพ้องต้องกันก็จบทุกคนก็พอใจ
แต่ณวันนี้เนี่ยไม่แถลงอะไรเลยใช่ไหมฮะ
และยังมาบอกว่าสูตรยังไม่เสร็จคนก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็
ผมคิดว่าจะต้องเร่งทำสูตรให้เสร็จ และเรียกทุกฝ่ายมาทำความเข้าใจกัน ถ้ามี
ผลดีกว่าเนี่ยผมว่าคนยอมรับได้ เพราะฉะนั้นเหตุของการคัดค้านต่างๆ การยื่นร้องต่างๆ ก็จะไม่มี

และให้ทุกฝ่ายเกิดการยอมรับให้ได้
ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ดิฉันขอไว้แค่นี้ก่อน
เพราะถ้าเราลงลึกไปตัวเลขมากกว่านี้ดิฉันเริ่มเวียนหัวแล้ว
แต่เดี๋ยวคงจะมีมาเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะต้องพูดเรื่องนี้กันเยอะนะคะ

เพราะเขามีทั้งส่วนได้และส่วนเสียกับสิ่งที่ออกมาทั้งหมด
ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมชัย สวัสดีค่ะ ย้ำนะคะวันนี้อาจารย์สมชัย ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดในนามส่วนตัวไม่ใช่อดีตกรกตและไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ
วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ